คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะซึ่งเรานำเสนอตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เป็นคลิปอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ขับฝ่าไฟแดงมา
แล้วก็มาชนเข้ากับน้องนักเรียนชั้นมสี่ของวิทยาลัยนาตสินศาลายาจังหวัดนครปฐม
ในขณะที่น้องกำลังข้ามถนนอยู่ที่บริเวณทางม้าลายในวงกลมสีแดง
มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงมาชนน้องแล้วก็ลากลากร่างน้องเนี่ยไปไกลสักประมาณยี่สิบเมตร
ก็สักประมาณสองอาทิตย์คุณหมอบอกญาติเลยบอกว่าทำใจเถอะ
ถ้าเกิดว่าน้องฟื้นกลับมาน้องก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ล่าสุดเมื่อวานนี้น้องที่ประสบเหตุก็คือน้องใบหม่อนเนี่ยนะคะเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุสุดสะเทือนใจนะครับ
จากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพน้องใบหม่อน
ก็คือนางสาวหัทไทยพัฒน์ ตันตสิรินอายุสิบห้าปีนะ
น้องเป็นนักเรียนชั้นมสี่วิทยาลัยหน้าตสินศาลายาจังหวัดนครปฐม
ประสบเหตุค่ะถูกนายมักควัฒน์จันภัยจิตอายุยี่สิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะฝ่าสัญญาณไฟแดงแล้วก็พุ่งชนไปเที่ยวร่างน้องอย่างจัง
แล้วลากร่างน้องไปไกลสักประมาณยี่สิบเมตร
ขณะที่น้องเดินข้ามทางม้าลายเหตุการณ์เกิดคือยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
บริเวณหน้าวิทยาลัยหน้าตสินถนนสายศาลายานครชัยศรีนะคะ
ตอนที่น้องประสบเหตุเนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ตอนที่น้องประสบเหตุตอนนั้นน้องอาการสาหัส
สมองตายนอนไม่รู้สึกตัวร่างกายไม่มีการตอบสนอง
แพทย์เองก็ต้องช่วยกันผ่ากระโหลกเปิดทิ้งไว้ค่ะ
เพราะกลัวว่าสมองน้องบวมคือมันจะบวมมากขึ้น
ก็เลยต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกทิ้งไว้
คือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเองก็แจ้งญาติญาติบอกว่าคือต้องทำใจนะ
ถ้าเกิดว่าน้องฟื้นขึ้นมาน้องก็อาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทาได้
หลังจากนั้นค่ะน้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียู
โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมสักประมาณสองสัปดาห์
ล่าสุดเมื่อวานนี้น้องใบหม่อนเสียชีวิตแล้วช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ญาติญาติเองครอบครัวเองก็ทุกคนค่ะเสียใจนะคะ
รวมถึงครูแล้วก็เพื่อนก็ไปดูด้วยนะคะ

โดยมีตำรวจจากสพเมืองนครปฐม
ร่วมเดินทางไปชนะสูตรพลิกศพน้องที่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
แน่นอนว่าจักรยานยนต์ที่นายมัคควัฒน์จันไพจิตรขี่มาเนี่ยฝ่าไฟแดง ค่ะ
แล้วเป็นทางม้าลายแถวนี้มีโรงเรียนสองโรงเรียนนะครับ

ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเด็กแถวนั้นบอกว่าโอ้โห
คือรถแต่ละคันเนี่ยแทบไม่จอด กดสัญญาณไฟแล้วยังไม่จอด
เหตุการณ์ครั้งนี้นายนักควัฒน์ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ฝ่าไฟแดงนะครับแล้วก็ชนน้องอย่างจังเลยลากร่างไปด้วย นี่ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้หลบหนีไปไหนแต่มันมีคำถามตามมาทันที
เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออกซึ่งความจริงใจ
ในการรับผิดชอบเยียวยาอืมซึ่งแม่ของน้องใบหม่อนเนี่ย
คนก่อเหตุมาเยี่ยมน้องเพียงครั้งเดียวเอากระเช้ามาเยี่ยม
มาขอโทษแต่ตอนที่เดินทางไปที่โรงพยาบาลคุณแม่สังเกตสีหน้าค่าตาก็
ไม่ได้รู้สึกสลดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะคะมาเยี่ยมสักประมาณสิบนาที
แล้วก็กลับไปกลับไปแล้วก็ไม่มาอีกเลยน้องเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ร่วมร่วมก็สองสัปดาห์นะคะไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปอีกเลย
คุณแม่ก็เลยถามหานะคะว่าเอ๊ะเนี่ยลูกสาวฉันสูญเสียไปแบบนี้เนี่ย
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบหนึ่งชีวิตเอาคืนกลับมาไม่ได้
วันนี้ค่ะคุณแม่ของน้องใบหม่อนก็คือนางหนึ่งฤทัย
ตันตะสิรินอายุสี่สิบปีนะคะคุณแม่ก็เดินทางมาจัดการเรื่องของเอกสาร
การรับศพที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมตำบลพระปฐมเจดี
อำเภอเมืองนครปฐมนะคะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเนี่ยคุณแม่
เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่าตอนนี้คุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะ
กับการที่ต้องสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวเป็นหัวแก้วหัวแหวน
เป็นกล่องดวงใจของคุณแม่คุณแม่บอกว่ารู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเร็วเกินไปที่ลูกจะต้องมาจากไปแบบนี้น้องเพิ่งอายุจะสิบห้าปีเองอะค่ะ
อนาคตน้องยังอีกยาวไกลนะคะก่อนหน้าที่น้องใบหม่อนจะไปประสบอุบัติเหตุ
คุณแม่บอกว่าก็ยังคุยกับน้องตามปกติไม่มีลางบอกเหตุไม่มีลางสังหรณ์ใดทั้งสิ้น
ยืนยันว่าตัวน้องใบหม่อนก็คือก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ก่อนที่น้องจะข้าม ถนนเนี่ยน้องไปดูโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
ไม่ได้มีการระมัดระวังหรือเปล่าคุณแม่บอกกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะ
ว่าปกติน้องใบหม่อนเป็นคนระมัดระวังอย่างมากไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
โดยเฉพาะเรื่องของการข้ามถนนน้องจะไม่เล่นโทรศัพท์มือถืออย่างเด็ดขาด
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้คุณผู้ชมคุณแม่บอกว่าก็เห็นชัดอยู่แล้ว
ว่าน้องไม่ได้มีการก้มเล่นโทรศัพท์มือถือขณะที่น้องข้ามถนน
คือเรื่องนี้มันมาจากญาติของนายมักควัฒน์ คนขี่รถชนน้องใบหม่อน
ซึ่งคุณแม่เคยเล่าให้ฟังมาครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าเวลามาเยี่ยมมาดูเนี่ย
ที่มาอยู่ครั้งเดียวนี่แหละนะแล้วก็เจอเจอกันตามโรงพกโรงพักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เหมือนกับตั้งคำถามมาประมาณว่าเด็กดูโทรศัพท์หรือเปล่า
ซึ่งความจริงแล้วลูกสาวเขาไม่ได้ดูโทรศัพท์อะไรเลย
คุณแม่บอกว่ากล้องวงจรปิดก็ชัดเจนนะคะมันฟ้องอยู่แล้วด้วยภาพนะคะ
ว่าน้องเนี่ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ขณะที่ข้ามถนนนะคะ
คุณแม่บอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงเพราะว่าความประมาทของคนคนเดียว
ทำให้น้องต้องมาจบชีวิตแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นทำใจยอมรับไม่ได้นะคะ
เลี้ยงน้องใบหม่อนเนี่ยเพียงคนเดียวเพราะว่าเขากับสามีแยกทางกันไปตั้งแต่น้องใบหม่อนยังเล็กอยู่นะคะ
คุณแม่บอกว่าที่รู้สึกแย่แล้วเสียความรู้สึกมากที่สุดอย่างที่บอกไป
ก็คือฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยนะ
ไม่ค่อยจะมีการมาถามถ่ายเรื่องของความรับผิดชอบในการเยียวยาเรื่องที่เกิดขึ้น
และที่รู้สึกแย่มากก็คือมาถามสิทธิ์ของการรักษา สามสิบ บาทสิทธิ์บัตรทอง
หนึ่งกับว่าจะให้น้องใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาแล้วก็ไม่พูดเรื่องของเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียวนะคะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปคุยกับคุณแม่น้องใบหม่อนมาเนี่ย
บอกว่าแม่ของน้องใบหม่อนเนี่ยบอกว่า ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบหรือเยียวยาใด
ไม่เคยถามไทยหรือยื่นมือช่วยเหลือทั้งที่น้องอาการสาหัสปางตาย
เพราะฉะนั้นคุณแม่บอกว่าในเมื่อเขาไม่ช่วยแบบนี้ก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่ลำบากที่สุดก็จะพยายามหาเพื่อที่จะยื้อชีวิตแล้วก็ช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้นะคะ
คุณแม่บอกว่าได้ไปยื่นดีกาเข้าสำนักพระราชวังเพื่อขอความช่วยเหลือด้านการแพทย์
เพราะคุณแม่บอกว่าเป็นความหวังเดียวที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกในนาทีสุดท้าย
ด้วยความหวังว่าจะมีปฏิหาร คือคุณแม่บอกว่าไม่ขอที่จะให้ลูกเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ขอเพียงให้ลูกหายใจเองได้มีการตอบสนองมากขึ้น แค่นี้ก็รู้สึกดีมากแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายคุณแม่บอกว่าก็ต้องทำใจค่ะเพราะว่าทางหมอหลวงแล้วก็คณะแพทย์พิจารณาร่วมกันแล้วนะคะว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เพราะหากเคลื่อนย้ายก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับน้อง เนื่องจากน้องใบหม่อนเนี่ยความดันเนี่ยค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆนะคะ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพึ่งเครื่องหายใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะจนสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของน้องได้ต่อไป
คุณแม่บอกว่าก็ต้องทำใจยอมรับ พร้อมกับฝากถึงคู่กรณีว่าจะชดใช้ชีวิตลูกสาวของตัวเองอย่างไรค่ะ
เสียใจเป็นธรรมดา เพราะเราก็มีลูกแค่คนเดียว ความหวัง

เข้ามาหลายคนก็มีลูกชายคนที่ชนนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกในข่าวหลายข่าวนะคะ
เขาก็แบบทำหน้าไม่ถูกทำตัวไม่ถูกพูดไม่ถูก
เขาก็หัวเราะหัวเราะแห่ค่ะ

ก็คือเขาไม่เคยพูดไม่เคยถามว่าเราเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
เราขาดเหลืออะไรไหม แม่ต้องหยุดงานหรือเปล่า
ทำงานอะไรเฝ้าน้องทุกวันเลยมีปัญหาอะไรไหม
ก็ไม่เคยมีคำถามพวกนี้หลุดออกจากปากเขา
มาอีกทีวันอาทิตย์คือมาถามหาสิทธิ์ต่างจากน้อง
ก็ถามว่าแล้วน้องมีประกันไหม

แม่เขาก็โทรมาว่าแม่น้องมีสามสิบบาทไหม
วันนั้นเหมือนถามโรงพยาบาลแล้วใช้สามสิบบาทได้
เราก็อึ้งค่ะเราก็บอกว่างั้นก็คุณแม่ก็มาจัดการแล้วกัน
ไม่อยากอยากจะรู้ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง
เขาจะเอาอะไรมารับผิดชอบสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง
กับสิ่งที่เขาทำแม่ก็อยากให้มันถึงที่สุด
ที่เขาจะต้องรับรับกรรมไป
คือคุณแม่ของน้องใบหม่อนเนี่ย
ถามคำเดียวว่าจะชดใช้ชีวิตลูกสาว

คือถามเรื่องชีวิตของลูกสาวนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุผมก็อ่านข่าวนี้มาหลายครั้ง

ไม่เคยพูดเรื่องเงินทองเลยนะ
ไม่เคยบอกเลยว่าจะต้องชดใช้เท่านั้นเยียวยาอย่างนี้

ที่แม่สะท้อนมาตลอดคือไม่ได้แสดงความจริงใจ
ซึ่งแม่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแสดงความจริงใจ
ว่าจะต้องเอาเงินมาชดใช้กี่แสนกี่ล้านยังไง

แต่แสดงความจริงใจที่ออกมาว่า

แต่นี่ออกมาคือไปเยี่ยมครั้งเดียว

มีสิทธิ์สามสิบบาทนี่โรงพยาบาลนี้ทำไมไม่ใช้สิทธิ์นี้ล่ะ

คือคุณแม่บอกว่าไม่ได้เห็นถึงความจริงใจ

ที่คุณภาคภูมิบอกไปก็ไม่ได้ต้องการเงินทองมากองตรงหน้าหรอก
สิ่งที่ต้องการคือความจริงใจที่จะแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ
ทีนี้ส่วนศพของน้องใบหมอนเนี่ยนะคุณแม่บอกว่าคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะสามารถไปรับได้นะคะ
โดยญาติก็จะนำศพน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเหล่าถนนพระรามสองแขวงท่าข้าม

แล้วก็มีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเจ็ดวันก่อนที่จะทำการชาปนกิจนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องใบหม่อนตั้งแต่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ทั้งตำรวจทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงข้ารัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุนะ
ไปดูว่าแยกนี้มันอันตรายยังไงข้ามถนนยังไงไฟเขียวไฟแดงเป็นยังไง
ขณะวันตำรวจไปเนี่ยรถยังไม่หยุดเลยตอนตำรวจกดสัญญาณไฟแดงอะ

ทั้งที่ตรงนั้นก็มีวิทยาลัยถึงสองแห่งด้วยกัน
ใช่นะครับ เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุกับน้องใบหม่อนเลยนะครับ
น้องใบหม่อนวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้น
กำลังข้ามทางม้าลายเพื่อข้ามถนนกับเพื่อนนะครับ
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่นายมักควัฒน์จันภัยจิตอายุยี่สิบเอ็ดปีขี่มาพุ่งชนอย่างจัง
โดยฝ่าสัญญาณไฟแดงมานะครับ
หลังเกิดเหตุน้องถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
โดยแพทย์แจ้งว่าน้องมีอาการสมองบวม มีเลือดออกด้านขวาเล็กน้อย
วันแรกก็คือ ยี่สิบสอง มกราคมที่เข้ารับการรักษา น้องใบหม่อนไม่รู้สึกตัวนะครับ
ต้องสอดท่อช่วยหายใจนะครับ
หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามมกราคมน้องใบหม่อนเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็พูดได้บอกว่าเจ็บ
เริ่มพูดคุยตอบโต้ได้ แพทย์จึงถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วก็ใส่สายออกซิเจน
แต่ว่าน้องมีอาการปวดหัวขณะที่อาการสมองบวมลดลงกว่าวันแรก ก็ดูเหมือนจะดีขึ้น
ช่วงห้าวันแรกของการรักษาอาการของน้องใบหม่อนมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี
มีอาการดีขึ้นสามารถพูดคุยได้ตามปกติ
แต่เข้าสู่วันที่หกของการรักษาครับ น้องเริ่มมีอาการซึมฮะ แต่ก็ยังพูดคุยได้ตามปกติ
วันที่เจ็ดของการรักษาแพทย์แจ้งกับแม่ว่า หากสแกนสมองแล้วไม่มีอะไรน่าห่วงก็น่าจะกลับบ้านได้ ในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ
แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม น้องใบหม่อนเริ่มมีอาการไม่ดีครับคือมีปฏิไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ฮะแล้วก็ซึม
ตอนแรกคาดว่าอาจจะเป็นอาการอ่อนเพลียจากยาเพราะว่ามียาคลายกล้ามเนื้อร่วมด้วยที่แพทย์ให้ไป
แต่ปรากฏว่าเช้าวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมวันที่แพทย์เคยบอกแม่ว่าเอออาจจะกลับบ้านได้นะ
น้องใบหม่อนสุดหนัก สุดหนักตั้งแต่ช่วงตีสี่ตีห้า
แพทย์เลยส่งตัวไปเอ็กซอเรย์ปรากฏว่าน้องใบหม่อน
เกิดภาวะสมองบวมเฉียบพลันโดยพบว่าสมองบวมมากขึ้นกว่าเดิมมาก
มีเลือดออกหูหูอื้อ ทำให้เส้นเลือดหดตัว
เลือดไม่ส่งไปเลี้ยงสมองหลังจากนั้นน้องใบหม่อน
ก็ไม่คุยไม่ตอบโต้ นอนนิ่งอย่างเดียวเลย อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะอาการก็ทรงตัวนะคะ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจคือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะว่าน้องไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง
จนกระทั่ง แปด มกราคมค่ะ แพทย์บอกว่าสุดยื้อจริงๆนะคะ
น้องเสียชีวิตสักประมาณบ่ายสองของวันที่แปดมกราคมนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะคะ
แปดกุมภาพันธ์นะคะขออภัยค่ะเมื่อวานนี้นะคะอ่า
คุณผู้ชมส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะ
ทีเดียวเนี่ยตอนที่น้องไปประสบอุบัติเหตุถูกมอเตอร์ไซคันที่ฝ่า
ไฟแดงขับมาชนเนี่ยนะคะครับ
น้องตอนนั้นเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัสตำรวจสพพุทธมณฑลเนี่ย
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสุธีพรมมาลีเป็นภูมิกับเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนแรกได้แจ้งข้อหากับนายมักควัฒน์ก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้น้องเสียชีวิตแล้วนะคะก็มีการเพิ่มข้อกล่าวหาก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องหาไปส่งฝักขังที่สารแขวง
จังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ครับ
นายมักควัฒน์จันภัยจิตอายุยี่สิบเอ็ดปี
นะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะครับ อ่า ค่ะ